พาไปวิ่งกันหน่อยค่ะไปดูนักพนันไก่ชน
โอ้โหไม่อยากจะวิ่งแบบนี้เลยค่ะวิ่งหนีกันชุนละมุนเลยนะคะ
วิ่งป่าราบน้ำกระจายกันเลยทีเดียว
คือหลายคนกระโดดลงคลองแบบไม่คิดชีวิตเลยนะครับ
พอเห็นเจ้าหน้าที่เขาบุกมารวบตัวไปดูนาทีนั้นกันค่ะ
เข้ามาครับเข้ามา
ฝั่งโน้นจับเลยครับฝั่งโน้นจับเลย
เนี่ยค่ะยังกับเพิ่งแตกรัง ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ ถือว่าเป็นลักษณะแบบนี้แหละค่ะ
เวลาที่เจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองหรือตำรวจเข้าไปจับกลุ่ม
กลุ่มคนที่เล่นการพนันไม่ว่าจะเป็นการพนันในรูปแบบไหนนะ
ก็จะแตกกระเจิงกันแบบเนี้ย ใช่คุณผู้ชมที่เห็นอยู่เนี่ย
เป็นร้อยชีวิตเลยนะคะตำรวจสภกันธรวิชัย
จังหวัดมหาสารคามแล้วก็ฝ่ายปกครองค่ะ
เขาบุกรวบจากนักจับนักพนันบ่อนไก่ที่กระท่อมน้ำ
ไม่มีบ้านเลขที่อยู่ใกล้กับโรงเรียนชุมชนบ้านลาดวิทยานะคะ
ห่างจากถนนกันทรวิชัยเชียงยืนช่วงบ้านนาดีในตำบลศรีศุกร์
เหตุเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะวิ่งกันแบบไม่คิดชีวิตจริงจริงเนี่ย
ลงน้ำขึ้นเขาหลบในพงหญ้าก็ไปทุกทางอะนะคะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาได้รับการร้องเรียนมาจากชาวบ้าน
เขาก็เลยมาบุกรวบตัวแบบนี้สุดท้ายแหม่กำลังเจ้าหน้าที่ก็น้อยกว่านักพนันนะคะ
จากร้อยกว่าคนรวบมาได้ยี่สิบสามคนค่ะ
เป็นผู้ชาย ยี่สิบสอง คน ผู้หญิง หนึ่ง คน อายุประมาณ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ปี
ของกลางที่ได้เนี่ยมีไก่ชนตัวผู้สองตัวนาฬิกาบอกเวลาสองเรือน
สังเวียนไก่หนึ่งสังเวียนโพยราคาต่อรองชนไก่ห้าแผ่น
สมุดเขียนโพยราคาต่อรองอีกหนึ่งเล่มปากกาหนึ่งด้ามปากกานี่ก็เป็นของกลางด้วยนะ
เพราะว่าใช้จดโพยต่างนานาแล้วก็ยังมีเงินสดจำนวนนึงด้วยนะคะ
รวมถึงเวลาวิ่งเนี่ยคุณคิดว่าใส่รองเท้ากันไหมใส่กันทันไหม
โอ้โห ไม่น่าจะคว้ากันทันค่ะ ก็ ต้องนับ รองเท้าเอาว่าเจ้า หน้าที่
พนันมีสักกี่คนนับรองเท้าเอาก็แล้วกัน
เจ้าหน้าที่บอกรวบรองเท้าเปล่ามาได้เนี่ยกว่าเจ็ดสิบคู่ค่ะ อืม
แล้วก็มีจักรยานยนต์อีกกว่าห้าสิบคันแล้วก็รถยนต์อีกกว่าสามสิบคันอะ
แน่นแน่นเลยนะคะเนี่ย ก็ รองเท้าของใครก็ไปพบกับเจ้าหน้าที่นะคะ
ไปบอกว่ารองเท้าดิฉันเองรองเท้าผมเองขอคืนครับ ไปตามคืนกันได้นะคะ
เอาเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตั้งไปทั้งหมดสองข้อหานะคะก็คือ
ร่วมกันกับผู้ที่หลบหนีลักลอบเล่นการพนันชนไก่
เพื่อพนันเอาทรัพย์สินกันโดยไม่ได้รับอนุญาต
และฝ่าฝืนประกาศหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน

ก็คือเรื่องการห้ามชุมนุมทำกิจกรรมมั่วสุม
ก็นำตัวนักพนันทั้งหมดส่งพนักงานสืบสวนสพกันธรวิชัยดำเนินคดีแล้วค่ะ
ตีกันมาพันต่อ ครับ อ๋อก็แล้วออกบ่